เรื่องนี้กันหน่อยดีกว่าค่ะกรณีพันธ์ตำรวจตรีนะคะ
ยักยอกเงินค่าชาปนกิจศพของตำรวจหน่วยอรินทราชสองหก
ที่เสียชีวิตขณะปฏิบัติหน้าที่ที่เหตุกราดยิงโคราชนะคะ
คือตำรวจนายนี้ขอบอกว่าขอความเป็นธรรม
ฟังความสองฝ่ายได้ไหมเนี่ยค่ะนักข่าวของเราไปพูดคุยด้วยนะคะ
พันธุ์ตำรวจตรีธีรดลพันธ์สนิทเป็นสารวัตรฝ่ายการชาปนกิจสงเคราะห์
เปิดใจกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีให้ข้อมูลอีกด้านบอกว่า
จากเพจที่นำข้อมูลมาลงเนี่ยมันไม่ตรงกับความเป็นจริงหลายส่วน
โดยตัวเขาเองยอมรับว่าได้ทำเงินหายจริงตามที่เป็นข่าว
แต่ไม่ใช่จอดรถหน้าแฟลต์หน้าแฟลต์ตำรวจแล้วเงินมันหายไป
พันธุ์ตำรวจตรีธีรดลบอกว่าไงบอกว่าเงินจำนวนนี้ได้มีการตรวจนับจนครบถ้วน
พร้อมกับเอกสารเพื่อเดินทางกลับไปที่พักด้วยรถจักรยานยนต์
รู้ตัวว่าเงินเนี่ยมันหายไปโดยที่ซิปกระเป๋ามันเปิดอยู่
ประกอบกับเวลาขณะนั้นสักประมาณสองทุ่มหาอย่างไรก็หาไม่เจอคือจะบอกว่ามืดนั่นแหละ
แต่สาเหตุที่ไม่แจ้งความเราก็ถามว่าอ้าวก็รู้ตัวว่า
เงินหายทำไมไม่แจ้งความพันธุ์ตำรวจตรีธีรดลบอกว่า
ไม่แจ้งความเพราะไม่อยากถูกตรวจสอบทางวินัยคิดว่าเงินหายเนี่ยเดี๋ยวไปหามาเคลียร์มาคืนได้
ความเสียหายในส่วนของร้านค้าเราก็ถามต่อโดยเฉพาะร้านค้าร้านสังขพันธ์รวมแล้ว สามแสนกว่าบาท
ส่วนอีกสี่แสนกว่าบาทเป็นเงินของกลางกิจการชาปนกิจสงเคราะห์
เงินส่วนนี้แหละที่ต้องนำส่งเข้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติซึ่งมันก็หายไปมันก็บางส่วนมันก็หายไปเนี่ยเราทำกราฟิกให้ดูนะคะ
ตรงนี้ถูกตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงไปแล้วพันตำรวจตรีธีรทนบอกนะคะ
บอกว่ายอมรับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยบางครั้งทำให้ท้อใจบางครั้งทำให้เกือบคิดสั้น
โดยเฉพาะข่าวที่ออกมาบางส่วนที่มันไม่ตรงกับข้อเท็จจริงเพราะฉะนั้นแล้วตัวเองตกเป็นจำเลยสังคม
ก็เลยอยากให้สังคมฟังความสองด้านนะคะ
ผมก็ปรึกษาที่บ้านปรึกษากับคนคนใกล้ชิด ว่าจะทำยังไงดีแจ้งความดีไหม
เพราะว่าแต่ผมก็กลัวกลัวกลัวโดนวินัยถ้ารู้เรื่องมันดังขึ้นมา
ผมก็ปรึกษาว่านั้นหาตังค์มาเคลียร์ดีกว่า หาตังค์มาเคลียร์เรื่องนั้นมันจบจบ
คือเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่มันก็ไม่รอดเพราะผมเครียด
แล้วก็หาตังค์ยังไม่ได้ออกขายที่ดินก็ขายไม่ได้อยู่
เพราะว่ามันถึงที่สุดเราหาไม่ได้ยอมติดคุก
ขายที่ดินไม่ได้ก็ยอมติดคุกก็ยอม
คือที่ไม่ไปแจ้งความแล้วบอกว่าจะหาเงินมาเคลียร์
กะว่าจะขายที่ดินนำเงินมาเคลียร์นะคะ

พันธุ์ตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญ
โฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติบอกว่า
ตอนนี้สตชก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะ
อยู่ระหว่างการพิจารณาดำเนินทางวินัย
กับพันธ์ตำรวจตรีธีรดลเบื้องต้น
แนวทางที่มองไว้ หนึ่ง เริ่มจากปลดออก
ให้ออกสามถึงขั้นไล่ออก
ซึ่งผลแต่ละแนวทางมันก็ต่างกันนะคะ
ทีนี้รองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติบอกว่า
ผลจากการสืบสวนในชั้นต้นมันมีมูลว่า
พันธุ์ตำรวจตรีธีรดลผิดจริงตามที่ผู้เสียหายกล่าวอ้าง
มีพฤติกรรมคือไปเบียดบังเงินค่าชาปนกิจ

และเงินที่ เป็นเงินของเจ้าภาพงานศพที่จ่ายให้
เพื่อใช้จ่ายในการบริหารจัดการงานศพที่วัดตรีทศเทพ
โดยได้มีการถูกตรวจสอบความผิดมาสักระยะหนึ่งแล้ว
แล้วก็พบว่ามีมูลรวมเงินกว่าหกแสนบาทนะคะ
และยังมีเงินที่คงค้างผู้ประกอบการอีกหลายรายด้วยกัน
สำหรับกรณีการยักยอกเงินที่วัดตรีทศเทพครั้งนี้
รองโฆษกสตชยืนยันนะคะว่าไม่มีผู้เสียหายที่เป็นญาติของนายตำรวจ
หน่วยอรินทราชสองหกที่เสียชีวิตในเหตุกราดยิงที่โคราชค่ะ